ดูเหตุหัวร้อนบนท้องถนนกันนี้เกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เพราะว่าเขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็มีการพาดหัวไว้แบบนี้
โคตระแมน โคตระแมน
แค่ถูกเตือนเรื่องขี่รถหนุ่มหัวร้อนกระโดดถีบสาวเก้าอี้ฟาด
ล้มพร้อมกับเด็กน้อยคุณผู้ชม
คลิปเหตุการณ์คลิปนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
เดี๋ยวไปดูกันด้วยแล้วก็ติดตามเรื่องของความคืบหน้าด้วยนะครับ
นี่แหละฮะกระโดดถีบเลยนะคุณ
กระโดดถีบผู้หญิงคนนี้ซึ่งนั่งมากับเด็กนะครับ
ทำให้ทั้งคู่ตกจากรถจักรยานยนต์
จากนั้นผู้ชายคว้าเก้าอี้มาฟาดตัวผู้หญิง
ตัวผู้หญิงพยายามป้องกันตัวเองด้วยการยื้อยุดฉุดกระชาก
ในการดึงเก้าอี้กลับมาและผู้หญิงเขาก็เล่าให้ฟังนะ
หลังจากที่เธอสามารถดึงเก้าอี้จากผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็ไปหยิบท่อนเหล็กยาวเป็นเมตรเลย
กะจะมาตีเธออีกแต่โชคดีที่มีคนเข้ามาห้ามไว้ก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลเป็นคลิปสั้น
แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า วินาทีเท่านั้นเอง
นางสาวลัทธิตาคนคล่องอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนที่ถูกทำร้ายถูกนายเอกชัยอายุสามสิบห้าปี
กระโดดถีบและลากเก้าอี้ฟาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เธอก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับเด็กน้อยก็คือลูกของเธอ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุเธอได้ขี่รถตามนายวิชัย
ไอ้ผู้ชายคนนี้นะ ซึ่งนายวิชัยขี่รถช้ามาก
ขี่อยู่กลางถนนจนทำให้เธอนั้น
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเกือบจะชนท้าย
เธอก็เลยตะโกนไปบอกว่าขี่รถดีหน่อยคุณ
จนกระทั่งมีปากเสียงกันนะครับตอนนั้นโชคดีที่มีผู้ชายอีกคนที่รู้จักกัน
เข้ามาถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำให้ทั้งคู่แยกย้ายกันไป
จากนั้นตัวเธอเองนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงสี่แยกนรหัสถนนศรีเสนา
และปรากฏว่ามาเจอไอ้ผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็เข้าใจผิดก็ถามผู้หญิงว่าขี่ตามมาทำไม อยากมีเรื่องหรือไงเออ
หลังจากนั้นก็เกิดปากเสียงขึ้นและผู้ชายก็กระโดดถีบผู้หญิงคารถเลยนะครับ

เรื่องนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับคนในโลกโซเชียลเขาก็โอ้โหด่าผู้ชายคนนั้นตำหนิผู้ชายคนนั้นเหมือนกันบอกว่า
โคตระแมนเลยทำกับผู้หญิงได้แบบนี้แล้วผู้หญิงเขานั่งมากับเด็กน้อยกว่านี้ด้วยนะฮะ
เรื่องนี้ทางคดีนะมันต้องมีความคืบหน้าเพราะว่ามีการแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นคลิปโด่งดังในโลกโซเชียลตำรวจ
ก็เลยจะเรียกทั้งคู่คือทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายที่กระโดดถีบเข้ามาพบนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับการสพเมืองภูเก็ตบอกว่าหลังเกิดเหตุ
นางสาวลัทธิตาได้เข้าแจ้งความที่สพเมืองภูเก็ตไว้
โดยร้อยเวรได้ให้ไปตรวจร่างกายขอใบรับรองแพทย์
แล้วก็นัดทั้งผู้เสียหายและคู่กรณีมาพบกันอีกครั้ง
ในวันที่เก้าตุลาคมนะครับก็คือวันนี้
แต่เมื่อมีคลิปเผยแพร่ทางโลกโซเชียล
ตำรวจจะเรียกทั้งคู่เข้าพบสอบปากคำเร็วกว่าเดิม
ก็คือเรียกสอบตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ฟังเสียงของทางตำรวจหน่อยครับ
ยังไม่ทันถึงวันนัดก็มีการโพสต์นี้ขึ้นก่อน
วันนี้ผมก็ให้ร้อยเวรติดต่อไปแล้วก็ให้มา
ตอนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บมากมาย
บาดแผลก็ยังไม่มีเด็กก็ยังวิ่งเล่นอยู่ตามสบาย
ก็พยายามไกลเกลี่ยกันแต่แต่ผู้เสียหายไม่ยอม
พอผู้เสียหายไม่ยอมเนี่ย ก็ร้อยเวรก็บอก
ก็ส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจ

คือตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็เรียกทั้งคู่มาสอบปากคำ
ซึ่งทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายเอกชัยคงฉิมอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
เรื่องนี้ก็ทางตำรวจยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งเฉย
ทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่เรื่องนี้นะคุณดังมากไปถึงพบตรแล้วนะครับ
เพราะว่าพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่ใส่ใจในการแก้ไขไม่ปล่อยประละเลย
เรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งกันบนท้องถนน
ให้ถือว่าความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญ
แล้วก็ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
พบตรเป็นห่วงเรื่องของการกระทบกระทั่งของการใช้รถใช้ถนน
ไม่ว่าจะเป็นคู่นี้หรือว่าจะเป็นคู่ไหนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
พบตรกำชับมาบอกว่าอย่าให้ตำรวจทุกพื้นที่นิ่งเฉยนะฮะ
คือพูดถึงเรื่องนี้แล้วเมื่อวานนี้เราก็เล่าข่าวไง
มอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้าแล้วก็ไปชกผู้หญิง
ผู้หญิงเขาบอกขอโทษขอโทษขอโทษนั่นแหละ
คือเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วคือจับตัวมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะคะ
มอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าเขาเคยมีอาการทางจิตมาก่อน
แล้ววันนั้นเนี่ยเหมือนกับรถเก๋งมาขับตามเขา แล้วไม่ยอมขับไปสักที ใช่ฮะ
เขาก็เลยกลัวระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย
ไม่ได้คิดหรอกว่าในรถนั้นเป็นผู้หญิงก็เลยแบบว่าเหมือนกับต่อยเข้าให้
แต่ว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานะคะ